ที่จังหวัดตราดค่ะคุณผู้ชมคะเออเรื่องของคนเมาแล้วขับ
มันอันตรายแล้วมันนำมาซึ่งความสูญเสียและความเสียหาย
คือเหตุการณ์นี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถกระบะมา ครับ
ประเด็นคือขับมาเสร็จไปชนรถชาวบ้านแน่นอนแหละนะ
สภาพของเขามันก็ดูไม่ปกติตำรวจก็ให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เพราะดูแล้วแม่น่าจะเมาแต่ไปดูลีลาของการที่เขาไม่อยากจะเป่า
อ๋อเหรอ แล้วทำทุกวิถีทางเป่ายังไงแบบไหนมันไม่ได้สักที
ตำรวจถึงขั้นต้องขู่อะแบบนี้เดี๋ยวตรวจเลือดนะ
เขารับแจ้งเหตุบอกมีคนเมาตำรวจเมาแน่
ขับรถไปชนรถชาวบ้านจนพังเสียหายอยู่ที่ซอยเทศบาลห้าอำเภอเมืองตราดนี่แหละค่ะ
พอสายตรวจไปถึงค่ะก็ไปเจอรถเก๋งคันนึงเนี่ยนะคะ
เป็นของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะรถเก๋งสีส้ม
แล้วก็ยังมีรถกระบะสีน้ำเงินค่ะเนี่ยฝากระโปรงได้รับความสะอาด
อันนี้รถเก่งได้รับความเสียหายแล้วมีรถกระบะนะคะ
ได้รับความเสียหายก็คือคันนี้นี่สีน้ำเงิน
แล้วตกลงก็คือมีการจะให้คู่กรณีเนี่ยนะคะไปตกลงกันที่สพเมืองตราด
ชดใช้ค่าเสียหายกันแต่อะไรใดใดนั้นต้องไปดูก่อนว่าคนขับรถเนี่ย
มีสภาพเป็นอย่างไรคนขับกระบะสีน้ำเงินคือนายยงยุทธ์
อายุห้าสิบแปดปีค่ะอยู่ในอาการมึนเมาโอ้โห
พูดจาก็ไม่รู้เรื่องที่สำคัญลักษณะของเขาอะคุณคิง
เดินเป๋ไปมาเป๋ไปมา ตำรวจบอกเอามาตรวจวัดสักหน่อยแล้วกันยงยุทธ ครับ
ดูท่าเมื่อกี้ยงยุทธ์เป่าปิ๊บเป่าเหมือนเป่านกหวีดอะ
ซึ่งจริงแล้วมันต้องเป่ายาวถูกไหมฮะจนกว่ามันจะขึ้น
มันจะขึ้นเสียงสัญญาณแต่นี่คือเป่าแค่ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด
อลักษณะนั้นแล้วทำแบบนี้อยู่หลายรอบด้วยนะคะ
สุดท้ายตำรวจบอกไม่ได้ตอนแรกจะไม่ยอมเป่า

เป่าเบาเป่าเป่าดูดดูดสลับกันไป
เป่าอยู่หลายครั้งครั้งแรกคุณรู้ไหมที่เขาเป่าแบบนี้
มันวัดได้ออกมาประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่ตำรวจบอกไม่ใช่ละไม่ใช่
แล้วอะเดี๋ยวต้องรอเอ๊ะหรือเป็นยังไงเครื่องเป่าแบตเตอรี่หมดไหม
เดี๋ยวไปชาร์จกันใหม่มาเป่าใหม่ก็แล้วกัน
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศตอนเขาเป่าดีกว่า

เออ อีกอีก

โอ้โห ขาดใจอยู่แล้ว

คือพอเขาเป่าออกไปเสร็จแล้วมีดูดกลับด้วยไง
แล้วคุณรู้ไหมนานจนกระทั่งอย่างที่บอกไงเครื่องแบตเตอรี่หมดเลยทีเดียว

แล้วตำรวจบอกเนี่ยเป่าอย่างนี้ไม่ได้
มันต้องเป่ายาวโอ้ลีลาอยู่แบบนั้น
ตัวมีการบ่นด้วยนะบอกก็เป่าแล้วพูดอย่างเงี้ยตำรวจบอกอะ
ถ้าอย่างนี้ เดี๋ยวไปตรวจ เลือดเลยนะสุดท้าย ต้องเป่า คุณครั้งสุดท้ายเพราะว่า คือเขา มีผู้ขับเดินหน้า
วัดได้เท่าไหร่รู้ไหม สองร้อยสี่สิบ โอ้โหเกิน เท่าไหร่ครับ โอ้โห
ไหมล่ะคะปกติมันต้องห้าสิบใช่ไหม เกินไปหลายเท่าเลยนะ
ใช่สิคะและแบบนี้แน่นอนว่าต้องโดนข้อหาเมาแล้วขับค่ะ
อะเจ้าของรถเก่งคู่กรณีบอกว่าเขาอยู่ในบ้าน
อยู่ดีได้ยินเสียงในรถชนโครมออกมาดูแหมจังหวะนั้นเนี่ย
กำลังจะขับหนีเลยยงยุทธจะหนีแต่โชคดีค่ะมีพี่กู้ภัยเนี่ย
เขามาเห็นเหตุการณ์พอดีอะก็เลยจับตัวมาได้
แล้วก็แจ้งตำรวจมาควบคุมตัวไปนี่แหละค่ะ

ต้องเป่าแบบอาจารย์เลยนะฮะคือเป่าแบบเต็มแรงแบบนั้น เต็มแรง
เมาไม่ขับดีที่สุดครับ แล้วต้องใช้ชีวิตไม่ประมาทด้วยเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าชีวิตของเรานั้นสั้นหรือยาวยังไง ค่ะ ค่ะ